หรือเปล่าคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์คะ

คณะกรรมการตั้งมาก็ไม่ตอบโจทย์อะไรแล้วครับ
เพราะว่าในวันที่รัฐสภาควรจะเปิดประตู

รัฐสภาควรจะเปิดประตูรัฐสภากับปิดประตูนั้นใส่หน้าประชาชนนะครับ
หนึ่งก็คือคุณประยุทธ์ต้องลาออกเท่านั้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้รัฐไม่เหลือความชอบทำอะไรแล้วครับ
ในวันที่ม็อบเด็กมีการชุมนุม

ก็มีการฉีดน้ำมีการใช้กำลังเข้าสลายนะครับ
อย่างนี้ครับมันไม่เหลือความชอบทำอะไร

ผมมองว่าพลเอกประยุทธ์ก็มีความชอบธรรม
ตามรัฐธรรมนูลที่จะอยู่ต่อครบเทอม

คือมันเริ่มมันเริ่มตั้งแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้สสโจกันขออภัยเชิญค่ะ
บอบประชาธิปไตยพลเอกประยุทธ์มีความชอบธรรม
การทำงาน ที่ผ่านมา ก็ไม่ได้มีความผิดพลาด
อะไรที่ทำให้บ้านเมืองเสียหายหรือประชาชนเนี่ย
ต้องมาขับไล่ท่านออกนะประเด็นที่สอง
และเรื่องสำคัญคือว่าการที่ท่านลาออกเนี่ยมันก็จะไปสร้างปัญหาใหม่นะครับ
เพราะว่าถ้าท่านลาออกเนี่ยภายใต้โครงสร้างสภาแบบนี้
สสที่มีอยู่พรรคการเมืองต่างก็ต้องมาจัดรัฐบาลกันใหม่ใช่ไหมครับ
ซึ่งอาจจะมีคนได้ประโยชน์บางพรรคเป็นฝ่ายค้านอยากเป็นฝ่ายรัฐบาล
ต่อรองตำแหน่งต่อรองผลประโยชน์กันมีคนได้ประโยชน์แน่นอนใช่ไหมครับ
แล้วรัฐบาลใหม่จะเข้มแข็งไหมครับ ไม่มีทาง
ภายใต้บรรยากาศการเมืองแบบนี้นะครับ บวกกับรัฐบาลใหม่ขึ้นมา
ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมจบไหมครับ ไม่จบเขาไม่ต้องการแค่แค่ไล่นายก
เขาต้องการมากกว่านั้นเขาต้องมากดดันรัฐบาลต่อไป
ใช่ไหมครับ มันเดินหน้าไม่ได้หรอกครับ
เพราะฉะนั้นการการที่นายกลาออกมันไม่ใช่ไม่ใช่การแก้ปัญหาอยู่แล้ว นะครับ
นอกจากไม่มีความชอบทำไม่มีความจำเป็นยังมีคนหนุนอยู่แล้ว
ก็มองว่าคือไม่ได้แก้ปัญหาจริงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องถูกไหมคะ
ใช่ครับ สรุปถูกนะคะเชิญคุณกฤษณะค่ะ คือ
เดี๋ยวถามถามต่อเพราะว่านายกเราออกก็ยังไม่จบไง
เพราะข้อเสนอมันยังไม่ครบอย่างนี้นะครับคือจริงๆข้อเสนอก่อนเนี่ยนะครับ
ที่รามคำแหงเราเรียกร้องเนี่ยเราบอกให้แก้รัฐธรรมนูญยุบสภานะครับ
แต่ข้อข้อเรียกร้องก็ไม่ถูกตอบสนองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะมาพูดว่าเอ่อ
การยุบสภาแล้วแล้วจะได้รัฐบาลที่อ่อนแอ
อันนี้เป็นเพียงความคิดของคุณ ไม่ยุบสภาหมายถึงว่าลาออกแล้วเอาสสที่มีอยู่ ปัจจุบันมาตั้งรัฐบาล ครับ
ครับ อันนี้อันนี้ลาออกนะลาออกเนี่ยคือสภายังอยู่นะครับ
สภายังอยู่พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์พรรคอะไรสสเท่าไหร่
ก็มาคุยกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่ นะครับ ก็คือจะบอกว่ารัฐบาลไม่เข้มแข็งอยู่ดี
แล้วก็ยังไม่ตอบโจทย์ผู้เรียกร้องด้วย ใช่เพราะผู้เรียกร้องไม่ได้ต้องการแค่
แค่เปลี่ยนรัฐบาลเขาต้องการอะไรที่มากกว่านั้น
อันนี้ยืนยันนะครับว่า ถ้าบอกไอ้เวลาพูดเรื่องเพดานที่สูงขึ้น
บอกว่าเรียกเรียกร้องอะไรมากกว่านั้นเนี่ย มันแค่แค่ทำให้ ให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ตามที่ควรจะเป็นนะครับ